ก็ เจอ
ตอนเขาตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสองกว่า

เมื่อวาน ก่อนหน้านี้แบบมีลางมีแววไหมคะว่า ก็ เขาเป็น
ก็คือถ้าบอกตรงเลยถ้าอยากทุกคนอยากทราบ
คือก็เป็นโรคซึมเศร้า
แต่ก็บ้านอยู่ใกล้กัน
ถ้าอยู่ใกล้กันได้ดูแลกันใกล้ง่าย

ผมก็กลับไปส่งเพราะว่ารถรถเขาเสียแต่หมู่บ้านมันอยู่ใกล้กัน
ผมก็กลับไปส่งก็ไม่มีอะไรก็
อีกวันหนึ่งผมก็ตื่นขึ้นมาเห็น missed call อะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่มันเหมือนมีรางเหมือนกัน เหมือนเขาบอกว่าเขาก็ขอโทษอะไรอย่างนี้
ก็ ตื่นมา เจอสาม missed call ผมก็เอะใจ
ก็ขับรถไปดูคือเขาก็ ไม่ทันแล้ว
แต่เขาก็หลับสบายครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ได้มีการพูดคุยครั้งสุดท้ายไหมคะ ก็มีค่ะก็
คุยแบบเหมือนพี่น้องกันเวลาทะเลาะกันหรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยฮะจะ
ปกติเวลางอนกันอย่างนี้อีกวันก็อโหสิกรรมกันนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเราก็นึกว่าเป็นรูปปกติ
แต่ว่าพอมาเห็นพอมาเห็นสาม missed call ติดๆกันเราก็เอะใจแล้วก็รีบไปดู
เราไปดูเราก็ไม่ทันแล้วเขาไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปอะไรไม่ปกติ หลับเขาก็หลับไปครับ
ไม่ครับไม่ครับปกติเขาก็ คือเขา ก็ออดออดแอดแอดมาอยู่แล้วอะฮะที่หายหายไปคือ
ก็ไม่อยากให้ทุกคนไม่สบายใจเขาก็เลยหลบเขาดีกว่า
ไม่อยากให้แบบเป็นข่าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมเพราะเพราะที่บ้านก็เป็นคนที่เกรงใจคน
เพราะเดี๋ยวคนจะพูดอย่างนู้นนี้เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่เงียบดีกว่า
ครับเราก็เราก็อยู่ของเราอย่างนี้ครับ
คนถามว่าไม่ไม่สบายนานหรือยังคะ
นานแล้วฮะนานแล้วฮะที่หายหายไปเลยแหละครับก็หลายหลายปีอยู่ครับ

มีแบบเพื่อนนางแบบไว้อะไรเยอะมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับตอนแรกก็บอก
ตอนแรกคิดว่าจะไม่บอกดีกว่าเพราะว่าอยากให้อยู่เงียบเพราะว่า
เพราะว่าเขาก็เลือกที่เขาจะอยู่เงียบแล้วแต่ว่า
ก็เมื่อวานเลือกที่จะบอกบอกเพื่อนรักเขามากกว่า
แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็ยังไม่ได้เพราะเพื่อนรักเขาเยอะเหมือนกัน
คนก็รักเขาเยอะฮะก็เลือกที่จะบอกแล้วกัน
ครับก็ให้ทุกคนมาบ๊ายบายกันมาอโหสิกรรมกัน ฮะ
เจอเป็นเพื่อนกันเหมือนได้เจอกันครั้งสุดท้ายครับ

ใช่ครับโทรมา missed call อย่างเงี้ยครับ
ในใจลึกค่ะแบบเราเป็นน้องแบบนึกถึงเสียดายพี่สาว ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราไปถึงเราก็ ก็ไปเจอเขาแล้วก็กอดเขา
เราจะติดกันเกิดเกิดปีติดกันห่างกันหนึ่งปีหนึ่งอาทิตย์ คือสนิทกันตั้งแต่เด็ก
เลยฮะเที่ยวกันสองพี่น้องตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปดอยู่ด้วยกันตลอด ไปไหนไปด้วยกันนิสัยเหมือนกัน ณวันนี้ค่ะในวันที่พี่เขาไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยในความรู้สึกของเราคือหรือว่า ก็
ก็จริงก็อยากให้เขาอยู่ค่ะแต่ว่าถ้ามองตอนนี้ก็
เขาก็ไปสบายแล้วหมดห่วงแล้วเขาไม่ต้องทรมานอะไรแล้วแหละ
ก็เพราะเราก็ผมก็อ่านมาเยอะนะว่าโรคซึมเศร้ามันเป็นยังไง
แล้วมันห้ามไม่ได้เพราะว่าเคมีในสมองมันไม่เท่ากัน
ปากเราบอกว่าคนเราบอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอกอย่าไปคิดอย่าไปคิด
ซึ่งถ้าเกิดผมอ่านมันเขาบอกว่าถ้าเราเป็นหวัดเราห้ามน้ำมูกได้ไหม
ใช่ไหมฮะมันเหมือนกันในสมองเราห้ามความคิดมันไม่ได้
มันเหมือนน้ำมูกเราไหลคน คนธรรมดามองแบบอาจจะไม่ใช่
แต่จริงอยากให้ทุกคนเรียนรู้เรื่องนี้เยอะเลย
โรคซึมเศร้านี่มันไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วมันมีมานานเพียงแต่ว่าคน
คนมันจะมองว่าเป็นโรคของจิตประเภทมันไม่ใช่
มันแค่สารเคมีในสมองเขาทำงานไม่เหมือนกัน
เนี่ยครับอยากจะฝากนะบอกว่าถ้าใครมี พี่น้องครอบครัวใกล้อย่างเงี้ย
ช่วยกันดูแลดีๆเพราะบางที แวะไปอย่างเงี้ยมัน

คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่
คุณแม่คุณแม่ทราบครับคุณแม่คุณแม่อยู่ที่อเมริกาครับ
แต่ก็ตัดสินใจบอกแล้วเพราะยังไงไหนข่าวมันไปเยอะแล้วแหละเดี๋ยว
ให้รู้จากปากเราดีกว่า จะได้มาอโหสิกรรมกัน

สวดสามวันนะถึงวันถึงวันอัง
คาร แล้วก็วันพุธก็
ทำบุญเพลนแล้วก็ ห้าโมงเผา
รอคุณแม่มา แล้วไปโปรยด้วยกัน ให้เขาเป็นคน
โปรย รอรอแม่มาจากอเมริกาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตอน ใช่ครับไม่เป็นไรฮะรอได้ ฮะเราก็

แต่ถ้าเกิดหน้าที่พาเขาไปลอยที่ไหน

รอละกันรอได้ ครับคนถามส่วนของบ้านพี่แอนอย่างนี้ใครไปดูแลต่อ อ๋อไม่เป็นไรฮะมันผมดูแลได้ครับฮะ ใช่ครับ ติดติดกันอยู่
ใกล้ๆครับ เมื่อสักครู่ได้บอกลาไหมคะบอก พี่ คุยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะบอกเขาก็แล้ว
เพราะผมเป็นคนเจอเขาเขาบอกผมก็บอกเขา ไปสบายแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวอยู่ที่นี่เราดูแลเอง คุณพ่ออะไร
เดี๋ยวดูแลเองไม่ต้องห่วง ครับให้เขาไป วิ่งเล่นบนสวรรค์
กับคุณปู่คุณย่ากับเพื่อนเขาดีกว่าที่นู่น ครับ ขอบคุณมากครับ